เป็นคำถามก็คือทำไมดรวัญชัยถึงก่อเหตุ
ยิงอาจารย์ร่วมสถาบันอีกสองคนจนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งก็มีการแชร์จดหมายของอาจารย์วันชัย
ซึ่งเขียนรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ทำไมถึงมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นระหว่างอาจารย์เอง
ซึ่งเป็นจดหมายสี่หน้ากระดาษเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของจดหมายฉบับนี้กันหน่อยค่ะ
เอกสารระบุข้อความสี่หน้ากระดาษว่า
บันทึกนี้ต้องการจะบอกเล่าเรื่องราวถึงปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ระหว่างนายวัญชัยดนัยตโมนุษย์กับนายนัทพลชุมวรถายี

นายณัฐพลในฐานะประธานสาขาได้กำหนดวันสอบวิทยานิพนธ์นักศึกษา
โดยที่ไม่บอกรายละเอียดต่างๆให้นายวัญชัยรู้ล่วงหน้า
หลังการดำเนินการสอบเสร็จสิ้นลง
นายณัฐพลปลอมลายเซ็นของนายวันชัยทำให้นายวันชัยไม่พอใจ
ส่วนเอกสารอีกหนึ่งฉบับ
ยังมีบันทึกถึงนายพิชัยชัยสงคราม
โดยในบันทึกระบุว่าปี สองพันห้าร้อย
นายพิชัยได้ทำเอกสารเท็จของนักศึกษาคนหนึ่ง
ออกมาร้องเรียนว่านายวัญชัยไม่ได้ให้ความเป็นธรรมเรื่องเกรด

หวังให้มีความบกพร่องต่อหน้าที่
และนายพิชัยยังอาศัยความเป็นประธานสาขาการบริหารการศึกษาระดับปริญญาโท
ประกอบกับการเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาการค้นคว้าอิสระ
ชักจูงให้นักศึกษามาร้องเรียนเรื่องการวิจัย
และไปกล่าวอ้างในที่ประชุมกรรมการบัณฑิตด้วย
ซึ่งถือเป็นการกระทำที่หมิ่นศักดิ์ศรีผู้ก่อเหตุ
นอกจากนี้นะคะ อาจารย์วันชัยได้เป็นกรรมการหลักสูตร สาขาการบริหารการศึกษาระดับปริญญาโท
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีวิชาบังคับสอนมาตั้งแต่ปี
แต่อาจารย์พิชัยไม่เข้าประชุมด้วย ซึ่งมีเรื่องที่รอการพิจารณาหลายเรื่อง
เช่น พิจารณากำหนดแผนการศึกษาของนักศึกษาเข้าใหม่ในแต่ละเทอมตลอดหลักสูตร
พิจารณาจัดตารางสอนของนักศึกษาเข้าใหม่ในเทอมแรก
พิจารณาอนุมัติหัวข้อวิทยานิพนธ์ การค้นคว้าอิสระ
พิจารณาทบทวนการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมา
แนวทางการพัฒนาการจัดการและการดำเนินการเกี่ยวกับหลักสูตร
ปัญหาเกี่ยวกับผลการประเมินหลักสูตรที่ตกมาตลอด
การจัดกิจกรรมพัฒนานักศึกษาค่ะ
นี่ก็เป็นใจความของจดหมายที่ระบุถึงที่มาที่ไปของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ